ส่วนคดีฆ่าสาวโรงงานบ่งบ่อน้ำนะคะในพื้นที่อำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทอง
ผู้ที่ก่อเหตุก็คือสามีและรับสารภาพทำไปเพราะความหึงหวงนะคะ
เมื่อวานนี้ตำรวจนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
วิทย์จะโดนรุมประชาธรรมทั้งจากชาวบ้านและจากญาติของผู้เสียชีวิตนะคะ
และในช่วงของการขอขมานะคะผู้ ผู้ต้องหาบอกว่าถ้าลูกๆโตแล้วจะตามไปอยู่ด้วย
คือผู้ต้องหาก็ร้องไห้เลยแหละเสียใจเลยแหละ
ฟังช่วงของการขอขมาหน่อยฮะ
นี่เขาขอโทษนะที่เขาทำแก เขารักแกจริงไม่อยากให้แกเป็นของคนอื่น ลูกไม่ห่วงเดี๋ยวเขาจะดูให้เดี๋ยวออกมาแล้วเดี๋ยวเขาจะบวชให้แก เดี๋ยวลูกโตหน่อยเดี๋ยวเขาจะไปอยู่กับแกเขาสัญญา นั่นแหละค่ะก็เป็นบรรยากาศของช่วงทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เป็นช่วงของการขอขมาผู้ที่เสียชีวิตนะคะ
พลตำรวจตรีธนายุทธ์วุฒิจำรัฐธรรมรงเป็นรอง
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคที่หนึ่งนำตัวผู้ต้องหาคดี
ฆ่านำทิ้งศพในบ่อน้ำกลางทุ่งนาหมู่ที่๑
ตำบลตลาดใหม่อำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทองไปทำแผน
ก็มีชาวบ้านกว่าหนึ่งร้อยคนค่ะรวมทั้งญาติของผู้เสียชีวิต
บันดาลโทษะในช่วงหนึ่งเข้ามาทำร้าย
ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องป้องกันอย่างเต็มที่
ผู้ต้องหาคนนี้นะคะคือนายสมพรด้วงภู
ให้การรับสารภาพว่าเป็นคนลงมือฆ่านางสาววิศนีคำศักดีเป็นภรรยา
สาเหตุเกิดจากความหึงหวงค่ะมีปากเสียงกันหลังจากที่พันรยานั้นขอแยกทาง
ก็ช่วงขอคำมาก็กล่าวทั้งน้ำตานั่นแหละนะคะ
บอกว่าหากลูกโตแล้วจะตามไปอยู่ด้วย
รวมทั้งจะบวชให้อุทิศส่วนกุศลให้
หลังจากที่พ้นโทษออกมาแล้วนะคะ
ส่วนรายละเอียดผู้ต้องหาให้การว่าวันที่เกิดเหตุ

ขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งนางสาววิศนีที่แยกวิเศษชายชาญค่ะ
ก็คือนางสาววิศนีเขาจะขึ้นรถตู้ไปทำงานที่โรงงานในสระบุรีนะคะ
พอถึงจุดเกิดเหตุมีปากเสียงกัน
เรื่องอยากจะให้พันรยานี่ออกจากงาน
ก็คืออยู่ที่โรงงานกลับไปอยู่ที่บ้าน

คนโตอายุหกขวบคนเล็กอายุเก้าเดือนเท่านั้นเองนะคะ
เพราะว่าที่ผ่านมานางสาววิศนีเดินทางกลับบ้านสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง
แต่ว่าหลังกลับเดือนละหนึ่ง
ขออภัยนะคะกลับเดือนละหนึ่งครั้ง

แต่ภรรยาสุดท้ายก็ไม่ยอมออกจากงาน
และพูดจาขอแยกทางอีกด้วย

ขี่รถจักรยานยนต์ลงข้างทาง
หยิบมีดที่เตรียมมาอยู่ใต้เบาะรถนั่นแหละ

เมื่อนางสาววิศนีล้มลงเสียชีวิต
ก็เลยลากศพไปตามกลางนา
ไปถึงบ่อน้ำกลางทุ่งนาระยะทางกว่าหนึ่งร้อยเมตร
มีการอำพรางคดีด้วยการถอดเสื้อออก
ให้เหมือนกับว่าถูกล่อลวงไปข่มขืน
แล้วก็นำศพลงไปทิ้งในบ่อน้ำ

ส่วนทุกคนภายในบ้านก็ไม่ได้เอกใจอะไร
นึกว่าไปส่งพันรยาเฉย
ก่อนที่จะมีคนไปพบศพจนมีการสืบสวน
และติดตามจับกลุ่มตัวได้ค่ะ